แม่บ้านคนหนึ่งก็เข้าไปล้างห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
เป็นห้องน้ำคนพิการตกใจพังงะเลย
ไปเจอศพเด็กทารก
แล้วถุงน้ำค่ำยังห่ออยู่เลย
คือเด็กยังอยู่ในถุงน้ำคล่ำอยู่เลย
คาดว่าน่าจะเป็นคุณแม่คนหนึ่งที่ไปคลอดลูกในห้องน้ำ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ทราบเหมือนกัน
แต่มาตรวจสอบอายุคันของเด็กเนี่ยเจ็ดเดือนแล้วนะ
เดือนอวัยวะนี่ครบแล้ว ครบแล้ว
น้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำยังมีอยู่เลยครับ
นี่คือปั๊มน้ำมันที่แถวริมครองสมทวิน
ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยจีเสียงเกาะนะฮะ
ก็จุดเกิดเหตุมันคือเป็นห้องน้ำผู้พิการห้องน้ำผู้สูงอายุภายในปั๊มน้ำมัน
แม่บ้านเนี่ยกำลังไปล้างห้องน้ำก็ไปเจอเด็กทารกแรกคลอดถูกทิ้งในชักโครก
อวัยวะครบสามสิบสองรกติดอยู่ที่บริเวณสดือของเด็ก

เป็นทารกเพศหญิงอายุคันหกถึงเจ็ดเดือนครับ
น่าจะมาคลอดในห้องน้ำเนื่องจากถุงน้ำคร่ำยังคงมีอยู่เลย
ตำรวจก็สอบส่วนพยานแวดล้อมแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มเนี่ย
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าห้องน้ำมันมีกล้องอยู่แล้วคุณผู้ชม
แต่ว่ากล้องเสียครับ
ชำรุดมาหลายสัปดาห์ใช้งานไม่ได้
มันก็ไม่เห็นว่าใครเดินเข้าห้องน้ำอะ
ซึ่งเป็นแม่บ้านของปั๊มที่นี่ก็บอกว่าเธอเข้าไปทำความสะอาดตอนแปดโมงเช้าวันนี้

แล้วก็ไปต่อที่ห้องน้ำผู้สูงอายุเป็นห้องสุดท้าย
โอ้โหตกใจกำลังจะล้วงชะโคก

หมดฉันก็ตกใจไม่เคยเห็นไม่เคยเจอสักทีไปเรียกแม่บ้านด้วยกันมาดูแม่บ้านสองคนน่ะมาดูแม่บ้านคนนั้นก็เอาเอาที่จับอะที่จับขยะ มาคีบออกสายลกออกดู

เพราะเดี๋ยวมันจะมีลายนิ้วมือหลักฐานมันจะเปลี่ยนนะนะ
นะฮะทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามแม่ค้าลูกชิ้นที่หน้าห้องน้ำดูซิ
ตอนเจ็ดโมงเช้าแปดโมงมีใครมาไหมมีคนท้องเดินมาไหม
แม่ค้าบอกว่าตอนสักเจ็ดโมงเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งผมสั้น
แต่อายุประมาณสิบห้าสิบหกปีค่ะโอ้โหยังเป็นเยาวชนอะยังเด็กมาก
แต่เด็กคนนั้นใส่ชุดแบบคล้ายกับชุดคลุมท้อง
เดินไปในห้องน้ำแล้วหายไปชั่วโมงนึงครับ
แล้วก็มีการออกมาขอใช้โทรศัพท์มือถือบอกว่าโทรไปหาพี่ชายให้พี่มารับ
เธอก็เลยเอาเบอร์นี้ให้กับตำรวจไปเพื่อเรียกเด็กคนนั้นมาสอบปากคำ
ยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะนะฮะตอนนี้ศพของเด็กทารกที่เจอในห้องน้ำเนี่ย
เอาไปไว้ที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็จะมีการตามตัวผู้หญิงคนนั้น
เพื่อเร่งมาสอบประคำว่าใช่แม่ของเด็กหรือเปล่า
ตั้งใจคลอด ทำแท้งออกต้องการจะฆ่าลูกหรือมันออกมาโดยที่เธอไม่ตั้งใจ
หรือเปล่าก็ไม่ทราบ เดี๋ยวลองดูอาจจะมีกล้องวงจรปิดสักจุดแหละที่จับภาพได้นะคะว่าแม่ของเด็กได้เป็นใคร